เรื่องที่ตอนนี้ก็เป็นกระแสบนโลกโซเชียลเช่นเดียวกันนะคะ
เราเห็นช่วงนี้บ่อยๆ แคมเปญ การตลาดของหลากหลายแบรนด์อืม

ลุ้นเป็นเจ้าของโทรศัพท์ต่างๆ ไอโฟน บ้างอะไรบ้างนะคะ ครับ
ล่าสุดมีพระรูปหนึ่งได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้แหละ
แต่เป็นการโพสต์เพื่อที่จะทดสอบสติ

จะแชร์โพสต์นี้ไปเยอะกันขนาดไหน

นี่แหละค่ะ เป็นภาพที่ถูกแชร์
โดยพระมหาภัยวันแห่งวัดสร้อยทองนะคะ
ที่ชื่อไพรวันวรรณบุตร
เพื่อทดสอบจิตใจของชาวโซเชียลค่ะ

ใครอยากได้พิมพ์คำว่าสาธุ
และกดแชร์เลย เดี๋ยวสุ่มให้เลย
แชร์กันสิ รออะไรอยู่ อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ

ผ่านไปเพียงหนึ่งวันนะคะปรากฏว่าชาวเน็ตต่างพากัน
พิมพ์คำว่าสาธุในช่องแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลย

แหมโพสต์นี้แปลกปกติท่านไม่โพสต์อะไรแบบนี้
บางคนก็เตือนว่าพระท่านกำลังดักกิเลสของพวกคุณอยู่
แต่ว่าล่าสุดนะคะโพสต์นี้เนี่ยมีคนกดไลค์ไปทั้งสิ้น

แล้วก็แชร์ไปอีก หกร้อยเจ็ดสิบ ครั้งด้วยกันค่ะ
นี่มีผลกับคนประมาณแสนคนได้นะ
เพราะว่าแต่ละคนก็มีเพื่อนอีกเป็นร้อยเป็นพันคน

พร้อมภาพโทรศัพท์มือถือในโพสต์ที่แล้ว

แล้วก็ภาพกล่องโทรศัพท์มือถือที่เป็นกล่องเปล่าจ้า

ไม่มีใครให้อะไรเราฟรีๆหรือง่ายๆหรอก
ทุกอย่างล้วนต้องแลกต้องมีค่าตอบแทน

ไม่น่าเชื่อว่าจะมีญาติโยมร่วมสนุกกันมากถึงจำนวนนี้

อาตมาได้กล่องโทรศัพท์มาจริงๆ

แน่นอนว่าคงไม่มีใครตั้งใจจะแจกโทรศัพท์ราคาแพงให้คนอื่น
เพียงเพราะต้องการแลกกับยอดไลค์หรือยอดแชร์หรอกนะ
นี่นะคะ ซึ่งก็ได้ลงท้ายด้วยนะคะสำหรับ พระนะคะ

ใครก็มีสิทธิ์อยากมีอยากได้
แต่เราต้องไม่ลืมนะว่าความอยากถ้ามีมากเกินพอดี

บางทีถูกหลอกให้ไลค์ให้แชร์ฟรีๆอย่างน่าเจ็บใจอีกต่างหาก
ฉะนั้นด้วยช่วยดึงสติกันหน่อย
ถ้าไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นคนที่ถูกหลอกได้ง่ายนะคะ
เป็นตลกร้ายนะฮะที่เขาได้เห็นนะฮะว่านี่แหละ
ถ้าอยากจะไลค์จะแชร์นี่